รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ทำไมเราเหลืออยู่สามคน

ไหม ใช่จ้ะใช่จ้ะ

เอ้าใครเหลืออีกคนไง เอ้าอะไรนะใครอะ

แล้วนครไปไหนอะ นั่นน่ะดิ แล้วมันไป

เออ เออแล้วอยู่ดีๆเขาก็ไม่อยู่

ทำไมเราเป็นคนแบบนี้อยู่ดีๆเราก็ไม่อยู่

เงินร่วมเจ็ดแสนซ่อนเมียไว้พี่นคร

ไอ้หนูน้าขอแบบ

ทาน
นาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออตาย

นี่เจ๊ ใส่กับไม่ใส่มันก็มีเท่าเดิมมาแหละ โอ้ ฮะ

นี่มันปลายเดือนอย่างนี้
น้าไม่มีภาระน้าไม่รู้หรอก

ภาระกูเนี่ย ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นทำไม
ก็แฟนใหม่ที่ผมคบกันอยู่เนี่ย

ช่าคอนโดให้เขาอยู่ นี่ค่าคอนโด โอ้โห เดือนละแสนสองพระเจ้า แล้วนี่ค่า
น้ำค่าไฟ โอ้โห พี่บอล
และนี่ค่าหน่วยกิต อะไร อายุ

เรียนอยู่เหรอ เฮ้ย จะบ้าเหรอเขายังเด็กอยู่เลย พี่บอลเรียนโรงเรียนดีด้วยนะเนี่ย โรงเรียน
พี่เจ๊ อะไรวะเดี๋ยวเจ๊ เคนายโรงเรียนฝึกหมา เคนาย อ้าวเรามีแฟนเป็นหมา

ไปกินดินโป่งเหอะ ดินโป่ง ไม่ใช่ช้างอีเจ๊ จะไปกินมื้อเย็นด้วยกันเนี่ย
อาหารที่มันดูเลิศหรูอลังการหน่อยอะ

ฮันนี่ทอเนี่ย อ่า ฮันนี่โทส รู้จักเมื่อก่อนนี้ไปดูหนัง

น้ำมันถังแตก เอาร้านนี้

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้าน After You สามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
เฟอเรโรมิลค์เคฟ สอง แพนเค้กกล้วยหอม สาม ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แพนเค้ก
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้นไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อ
เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
หลังจากเมื่อวันนี้คุณเส้นได้ยูทูปเบอร์คนดัง
ได้เข้ามาท้าดวลราคาแก๊งป่วนของเราเลยขอจัดเต็มความสนุก

จระเข้มาฟาดหางอย่างนี้ มันไม่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องระวังพวกจระเข้

รู้ว่าเจอคำถามของคุณเส้นได้จะคืออะไร
และเธอจะทุบเงินกลับบ้านได้เท่าไหร่
วันนี้มาชมกันต่อเลย

แล้วโบสถ์ของเรากว้าง เสร็จ แล้วเหรอ ตอนนี้เราจะ ทำ ไว้ครับ

จะต้องให้หลวงพ่อไปยืนดูนะ
พ่อนี่นะดูแลคุมก่อสร้างนะเสร็จเรียบร้อยมาถอดจี
วรนะคว้ามอเตอร์ไซค์นั้นแล้วขี่ไต่ถังนะว้าว ว้าวแล้วให้หลวงพ่อ bye bye กับคนทั้ง

เราจะทำยังไงช่วยเหลือชาวบ้านยังไง

จำไม่ได้ว่าอยู่พักไหนแต่ควรพักก่อนนะคะ
ปกติชอบว่ายน้ำไหมคะสอดอ ชอบมากค่ะ
แล้วเวลาไปว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำแบบไหนอะ

ทำไมอะ เพราะว่าลงไปข้างล่างแล้วแบบแพ้
ใช่ต้องใส่ปิดหมดแต่ว่าตอนข้างบน
เราต้องใส่บิกินี่ก่อนเปิดถ่ายรูปแชะ

โอเคอย่างนี้อุปกรณ์ว่ายน้ำก็เป็นเรื่องหมูหมูสิครับ

ไม่หมูเลยค่ะอย่างที่บอกค่ะไม่เคยดูราคาเลย
เอาล่ะถ้าไม่เคยดูราคาเลยนะคะก็ต้องสังเกตและวิเคราะห์เอาว่าอะไรถูกสุดและอะไรแพงสุด
นะคะเพราะว่าคำถามคืออุปกรณ์สำหรับการว่ายน้ำอะ
เอาล่ะนี่คืออุปกรณ์ว่ายน้ำทั้งห้าชนิดเกดดูให้ดีนะคะ

มีไหม เวลาว่ายใน มีค่ะ
จำเป็นเนาะ เนาะอันนี้กันน้ำเข้าตานะคะแต่อยากให้แฟนเข้าใจก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นหมวกว่ายน้ำนอกจากป้องกันเส้นผมแล้วนะคะ
ยังช่วยให้สุขค่ะลักษณะในการว่ายน้ำแบบดีขึ้นอีกด้วยนะคะ
นี่คือกางเกงว่ายน้ำซึ่งเป็นกางเกงว่ายน้ำของสุภาพบุรุษ

ส่วนอันนี้เป็นโฟมว่ายน้ำอันนี้คนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วไม่จำเป็นต้องใช้
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กกับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะว่าช่วยในการพยุงตัวนั่นเอง
ห่วงยางไม่รู้ให้ใครแต่ว่าห่วงใยให้คุณนะคะ
ห่วงยางว่ายน้ำสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่แข็งใช้อันนี้ได้เลย
ไว้ใจได้ไม่จมแน่นอนนะคะสีสันสวยงามด้วย
นี่คืออุปกรณ์ว่ายน้ำทั้งห้าชนิดค่ะ
มาดูใกล้ได้ค่ะหาให้เจอว่าอะไรถูกสุดและแพงที่สุดค่ะ

คือด้วยที่เคยสัมผัสมานะคะกับกีฬา นี้นะคะช่ำชองมากเลย ค่ะ

ได้คิดว่าน่าจะเป็นหมวกค่ะ เพราะว่า หมวกอะมันจะราคาตอนแรกคิดว่าเป็นแว่นตา
แต่ว่าแว่นตาก็มันมีหลายยี่ห้อ
ถ้าห้าชิ้นนี้เรียงกันได้คิดว่าเป็นหมวกก่อน
หาให้เจอนะคะเรียงให้ถูกนะคะจากถูกสุดไปแพงสุด
ถ้าเรียงได้ถูกครบหมดนะคะ สามหมื่น บาทรออยู่
คุณสอดอมีเวลาหกสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ

ห่วงยางนั้นไม่รู้แต่ห่วงยูไม่รู้ไปอยู่ไหนนะตอนนี้
แสดงว่าสบายนะยังมีอารมณ์เล่นมุกได้

เป็นคนที่จิตใจไม่มั่นคงเลย
เสี้ยววินาทีสุดท้ายยังสลับสับเปลี่ยนอยู่เลย

ยังไม่ภูมิใจยังไม่รู้ยังไม่เป็นยังไงไม่รู้เลยค่ะ
สับสนมีเยอะเหลือเกิน

แล้วเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันว่าสามหมื่นจะเป็นของสอดอหรือเปล่าคะ